ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะไปเริ่มดูกันที่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันก่อนนะคะ
กรณีคุณใบเตยไม่ใช่ใบเตยอาสยามนะคะคุณใบเตยเนี่ยเธอเคยไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
แล้วเธอไปขอดีเจบอกว่าดีเจขอเพลงที่มันมีงูออกมา
นึกไม่ออกว่าเพลงอะไรพี่หนูจำชื่อไม่ได้
คุณผู้ชมคนนี้เนี่ยนะคะแล้วปรากฏว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปที่โด่งดังจนทำให้เธอเนี่ยกลายเป็นเน็ตไอดอล
หลายคนรู้จักเธอกับคลิปนี้แหละค่ะขอเพลงที่มันมีงูออกมา
แต่ประเด็นก็คือคือตำรวจเข้าไปปรับปรามยาเสพติดแล้วก็มีการจับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติด
จนนำไปสู่การซัดทอดว่าใบเตยกับแฟนหนุ่มเนี่ย เป็นต้นเรื่อง เป็นเอเย่นรายใหญ่ เป็นเอเย่นใหญ่ ค่ะ
และเมื่อคืนเนี่ยนะคะตำรวจก็ไปจับกุมตัวทั้งสองคนมาได้และไปถูกคุมขังที่สน.สายไหมนะคะ
คือเมื่อคืนเนี่ยพ่อแม่ของใบเตยเนี่ยไม่ได้ไปเยี่ยมนะคะเพิ่งไปเยี่ยมเมื่อสักประมาณช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะหลังจากที่ตำรวจนครบาลได้มีการแถลงการจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติด
ภายในซอยรามอินทาหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยให้การซัดทอดถึงนายพรชัยคุ้มครอง
พรชัยคุ้มครองเนี่ยเป็นแฟนนุ่มของใบเตยก็คือนางสาวสุพัตราบัวแก้วนะคะ
ใบเตยเป็นเน็ตไอดอลอย่างที่บอกไปคือโด่งดังในโลกออนไลน์กรณีที่เธอไปเที่ยวผับ
ทีนี้มีการซัดทอดว่าทั้งสองคนนี่แหละเป็นผู้สั่งการเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
ตำรวจเขาก็เลยตัดสินใจค่ะ ไปตรวจค้นบ้านของแฟนหนุ่มของใบเตยนะคะ พอไปตรวจค้นเนี่ยคุณผู้ชม คือมันจำนวนด้วยหลักฐานไงอันนี้เนี่ย
ไปตรวจค้นไปพบยาบ้าสักประมาณ หกพัน เมตร
ไอซ์แปดกิโลกรัมเคตามีนสามจุดแปดกรัม
ตำรวจอายัดเหล่านี้เอาไว้พร้อมกับอายัดรถยนต์สามคัน
แล้วก็ทรัพย์สินต่างอีกหลายรายการ
ก็รวมแล้วมูลค่ากว่าสิบล้านบาทค่ะ
ตำรวจยืนยันนะคะบอกว่าใบเตยมีความผิดชัดเจน
เพราะว่ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับแฟนนุ่มในการค้ายาเสพติด
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจสนสายไหมเข้าไปที่ห้องคุมขัง
ผู้ต้องหาก่อนที่จะเบิกตัวใบเตยแล้วก็แฟนนุ่มทั้งสองคน
มาถ่ายรูปมาทำประวัติต่างคือถ้าเกิดว่าไปดู
ทั้งคู่ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่ามีสภาพอิดโรยคือใบเตย
สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วก็ใช้ผ้าขนหนูสีฟ้า
ปิดบังใบหน้าด้วย ตลอดการคุมตัวสอบสวนที่สน.สายไหมเมื่อคืนนี้
อย่างที่บอกไปคือคุณพ่อคุณแม่ของใบเตยไม่ได้เดินทางมาเยี่ยมนะ
แต่เพิ่งเข้าเยี่ยมช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้เอาเสื้อผ้าเอาอาหาร
มาให้กับทางลูกสาวค่ะ ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีอีกหนึ่งคนเนี่ย
หมวกแดงเนี่ยคุณผู้ชม นายธนกรวสุฮิรันหรือว่าดีเจซูโม่
ซึ่งเป็นดีเจที่เปิดเพลงในสถานบันเทิงแล้วเขาคนนี้
ก็เป็นเพื่อนร่วมงานของใบเตยเดินทางมาที่สอนอสายไหม
มาพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัวก็มาเยี่ยมคุณใบเตยนะคะ
ดีเจซูโม่เนี่ยเขาบอกแบบนี้นะคะเขาเชื่อว่าใบเตยเนี่ยไม่น่านะไม่น่า
จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดเพราะที่ผ่านมา
จากการร่วมงานกันน้องใบเตยเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน
และจะพูดอยู่เสมอว่าจะต้องให้เก่งมากกว่านี้
คือจะต้องมีการพัฒนาฝีมือของตัวเองเนี่ยนะคะแค่ดังในโลกออนไลน์
ไม่ได้แสดงว่าเธอเก่งเธอบอกแบบนี้นะคะจึงอยากตั้งใจทำงาน
ให้ทุกคนได้เห็นว่าเธอเนี่ยเก่งจริงซึ่งเงินที่ได้จากการทำงานของใบเตย
นั้นมากพอที่จะสามารถซื้อสิ่งของต่างได้คงไม่ใช่เงินที่มาจากการค้ายาเสพติดแน่นอน
อันนี้ดีเจซูโม่เขาบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
แค่แบบเป็นเน็ตไอดอลกระจอกที่เดินไปขอเพลงที่มีงูแล้วก็ดังขึ้นมาเขาจะต้องทำทำงานให้คนเห็นให้ได้เขาต้องเปิดเพลงให้ได้
เขาต้องทำอะไรที่ ที่ทำให้คนยอมรับจริงๆครับ
อันนี้คือที่เราแบบเรารู้เรารู้ตลอดว่าเขามีความพัฒนาอะไร
เขาทำอะไรเขาต้องไปเรียนอะไรเพิ่มอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่ของคุณใบ

แล้วก็สอบถามเรื่องของคดีความอีกครั้งค่ะ
ทนายความเปิดเผยหลังจากที่ไปเข้าพบคุณใบเตยแล้วก็แฟนหนุ่ม
บอกว่าเพิ่งได้รับการติดต่อจากญาติของผู้ต้องหา
ให้มาปรึกษาเรื่องของข้อกฎหมาย
ให้ดูแลรายละเอียดของคดีเบื้องต้น
ได้มีการพูดคุยกับผู้ต้องหาเพียงสักประมาณครึ่งชั่วโมง
แล้วก็ยังไม่ทราบรายละเอียดมากนัก
แต่ใบเตยแล้วก็แฟนนุ่มตอนนี้ยังคงให้การปฏิเสธ
ยืนยันว่าไม่ได้กระทำผิด
พร้อมยอมรับว่ารู้จักกับผู้ต้องหาร่วมกันอีกสองคนจริง
แต่จะมีความสนิทสนมมากน้อยเพียงไหนนั้น
เดี๋ยวต้องคุยเรื่องของรายละเอียดก่อนนะคะ
นอกจากนี้ญาติเองก็ยังได้เตรียมหลักทรัพย์
เพื่อยื่นประกันตัวต่อสารในวันพรุ่งนี้แล้วด้วยนะคะ
ส่วนสภาพจิตใจผู้ต้องหาตอนนี้ก็ปกติ

คุณผู้ชมเดี๋ยวติดตามกันต่อเนื่องเลย
สำหรับคดีที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องน่าตกออกตกใจ